หนีคุกหนีตารางฮะแล้วก็วุ่นกันทั้งโรงพักเลย
เพราะว่ามีโจรวิ่งราวถูกจับได้นะคุณนะ
แต่ยังไม่ทิ้งลายไม่ทิ้งคราบนะครับ
พอตำรวจเผลอปุ๊บเลยสับเท้าฉับ

ทั้งที่ถูกใส่กุญแจมืออยู่เลยนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลหนองขาม
อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะครับ

พร้อมด้วยทีมอาสากู้ภัยเพี้ยวเยี้ยงไทยศรีราชา

นายพานุวัฒน์ศรีสุวรรณอายุสิบเก้าปี
ผู้ต้องหาในคดีวิ่งราวทรัพย์แล้วก็เสพยาเสพติดนะครับ
ซึ่งระหว่างที่พนักงานสอบสวนเจ้าของคดี
นำตัวออกมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ปรากฏว่าผู้ต้องหาได้อาศัยจังหวะ
วิ่งหลบหนีไปพร้อมกับกุญแจมือนะครับ
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ก็ได้ไปดักซุ่ม
ติดตามถึงห้องพักแต่ยังไม่เจอตัวผู้ต้องหานะฮะ
โดยเบื้องต้นทราบข้อมูลว่าผู้ต้องหาบรายนี้
สวมเสื้อสองสีก็คือเสื้อนอกสีแดง
เสื้อตัวในสีขาวแล้วก็สวมกางเกงขายาวสีดำ
ส่วนรถจักรยานยนต์ที่ผู้ต้องหาขโมยไปนะฮะ
โอ้โหขนาดถูกใส่กุญแจมือได้ยังขโมยได้
แล้วก็ยังสามารถที่จะบิดหนีได้อีกนะครับ
เลขทะเบียนเจ็ดสองสองเก้าชนบุรี
ซึ่งตอนนั้นชาวบ้านเขาจอดแล้วก็เสียบกุญแจคาทิ้งไว้นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ได้แจ้งให้ประชาชนได้รับทราบนะครับ
ถึงทั้งนี่แหละพฤติกรรมทั้งการแต่งตัว
แล้วก็รถจักรยานยนต์ที่ผู้ต้องหาขโมยไปนะครับ
แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์หากใครพบพบเห็น
หรือทราบเบาะแสของนายพานุวัฒน์
ก็ขอให้รีบเลยแจ้งมาที่สพนขาม

ช่วยเป็นหูเป็นตาเพราะว่ามีผู้ต้องหาหลบหนีนะครับ